ไปพบกับแบ็คซ้ายดาวรุ่งหน้าหล่อความเร็วสูงทีมชาติไทย
หล่อขนาดนี้เนี่ยมีหวานใจหรือยังฮะ
ฉายาที่ได้รับตอนนี้เลยคือแบ็คซ้ายยอดกระตันยู

และมุมมองดีๆจากโค้ชซิโก้

จริงก็ใช่นะถ้าเปรียบเทียบแล้วก็เหมือนกับดร

มาก่อนเนี่ยไม่ได้หมายความว่าจะเป็นโค้ชที่ดีได้นะ
พร้อมกับกิจกรรมนะครับท้าประลองความเร็ว

ครั้งแรกครับ เสาร์นี้ สิบเอ็ด โมง อย่าลืมติดตามชมราย
การเชียร์บอลไทยกับซิโก้ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง